การประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้เป็นที่จับตามากนะครับ
เพราะว่ามีวาระสำคัญในการพิจารณาเรื่องการสรุปรูปแบบการออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหวยบนดินสามตัวสองตัว
รวมทั้งเรื่องการแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคาแปดสิบบาทด้วย

การค้นหาผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ขายราคา แปดสิบ บาท

ผ่านแอปพลิเคชันที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น

จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม
เมื่อเปิดโทรศัพท์มือถือปั๊บจะรู้ทันทีนะครับว่า
ในบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ย
จะมีตัวแทนผู้ขายของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ที่จุดไหน
คนขายเหล่านั้นเนี่ยได้รับนะครับการร่วมมือ
และก็สร้างข้อตกลงร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ประชาชนจะมีทางเลือกในการซื้อสลากในบริเวณใกล้เคียงที่ท่านยืนอยู่ตรงนั้น

และในระบบนี้สามารถเปิดช่องทางให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะยืนยันว่า
ท่านซื้อจากร้านตรงจุดนี้ ท่านซื้อในราคาเท่าไหร่
การค้นหาตำแหน่งผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะคล้ายกับแอปพลิเคชันเรียกใช้บริการรถขนส่ง
และผู้ซื้อสามารถแจ้งข้อมูลขายสลากเกินราคาผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย
ขณะที่ผู้ค้าสลากที่ลงทะเบียนผ่านแอปและขายตามราคา แปดสิบ บาท
จะถูกบันทึกข้อมูลลงในธนาคารความดี

เพื่อรับสิทธิประโยชน์พิเศษในการรับสลากด้วย
ด้านนายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิต
ในฐานะประธานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
แถลงความคืบหน้ากรณีหวยบนดิน
โดยระบุว่ากองสลากยังไม่สรุปรูปแบบของผลิตภัณฑ์ใหม่
ว่าจะเป็นหวยบนดิน สาม ตัวหรือ สอง ตัว
ในแบบที่ประชาชนคุ้นเคยหรือไม่
ทั้งหมดอยู่ระหว่างศึกษาข้อดีข้อเสียเพิ่มเติม

ไปศึกษาเพิ่มเติมภายใน สามสิบ วัน
และรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน
หากพบว่าดีก็พร้อมเดินหน้าต่อทันที
ส่วนกรณีสลากคละแบบรวมชุด สอง

อนุมัติเพิ่มปริมาณสลากแบบคละอีกสิบล้านใบ
จากที่มีอยู่แล้ว เก้าสิบ ล้านใบเป็น หนึ่งร้อย ล้านใบ
ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่งวดเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป

ให้สามารถเข้าถึงสลากมากขึ้น
หลังได้ทดลองใช้สลากแบบคละมา สาม เดือน
พบว่าแก้ปัญหาสลากเกินราคาได้จริง
และพบสลากราคา แปดสิบ บาทตามแผงมากขึ้น

มาตรการนี้เป็นการช่วยผู้ขาย
ซึ่งจะมีแต่ผู้ขายที่ลงทะเบียนเท่านั้นที่ได้โคต้า
หากพบว่าผู้ที่ได้โควต้านำสลากไปขายต่อ
จะถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าถึงสลากทันที